คุณค่ะข่าวต่อไปบอกเลยว่าปรบมือดังก่อน
เพราะว่าสาวทัพทิมอัญญารินเมื่อสัปดาห์ก่อนก่อนที่ผ่านมานี้คุณผู้ชมค่ะ
เราเคยนำเสนอไปว่าสาวทัพทิมเนี่ยเขาเตรียมตัวฝึกซ้อม

และแน่นอนเลยว่าเขาสามารถคว้าเหรียญทองกลับมาได้นะจ๊ะ
ทำไมเป็นคนเก่งแบบนี้เธอ ค่ะ เก่งมาก
ถ้าเป็นสมัยก่อนเราจะคิดถึงคุณกบ ใช่ไหม ใช่
แต่เราก็ไม่เคยรู้นะว่าสาวทัพทิมเขามีความสามารถพิเศษด้านนี้เหมือนกันนะคะ
นี่แหละนอกจากจะมีผลงานให้แฟนชื่นชมในฐานะนักแสดงแล้ว
ทัพทีมอัญญารินก็ยังสร้างชื่อเสียงในฐานะนักกีฬาไอซ์สเก็ตตัวแทนประเทศไทยนะคะ
ที่เพิ่งจะคว้าชัยจากการแข่งขันไอสเก็ตระดับเอเชีย
ที่ประเทศมาเลเซียในโปรแกรมแรกมาครองได้สำเร็จหมาดๆเมื่อวานนี้เองค่ะ
โดยคุณแม่ของเธอนะคะได้มีการโพสต์ภาพสุดยินดี
ที่ลูกสาวสามารถคว้าเหรียญทองมาครองได้ตามความตั้งใจ
ขณะที่เจ้าตัวก็ขอขอบคุณแฟนชาวไทยด้วย
ที่ร่วมส่งกำลังใจแล้วก็ติดตามการแข่งขันของเธอ
ดักชั่นค่ะ แข่งเสร็จแล้วนะคะสำหรับโปรแกรมแรกนะคะโซโล่โปรแกรมฟรีสไตล์หนึ่งค่ะ ยินดีกับพี่ทับทิมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ

เก่งมากเลยคว้าเหรียญทองเหรี ยญแรกมาได้สำเร็จแล้ว ใช่

แล้วเธอก็บอกว่าเพลงที่เล่นเนี่ยเป็นเพลงสากล
ที่นำมาประยุกต์ที่มีกลิ่นอายของความเป็นไทย
แล้วเสื้อผ้าที่เธอนำไปแต่ละชุดเนี่ยเธอ
ไปเผยแพร่วัฒนธรรมความเป็นไทยออกสู่สายตาชาวโลกด้วย

มีโนรงโนมีโนราประยุกต์
สวยงามมากถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ

ขอให้เธอคว้ามาได้หลายเหรียญในอนาคตต่อไปด้วยนะคะ